มาดูข่าวนี้อยากให้ดูข่าวนี้มากทั้งสองท่านด้วยนะครับ
คุณผู้ชมด้วยนะคะเป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดีเลย
ผู้หญิงคนหนึ่งที่เพชรบูรณ์บอกว่าผิดที่ไว้ใจ
คือเดี๋ยวนี้หลายคนช็อตชักหน้าไม่ถึงหลังเงินไม่พอใช้
ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันค่ะเอาโทรศัพท์มือถือไปโรงรับจำนำของเอกชนนะคะ
เธอเข้าไปคือที่นี่เธอใช้บริการบ่อยแล้วพอครบกำหนดถ่ายถอน
เธอก็ไปถ่ายถอนคืนแต่ปรากฏว่ากล่องที่ได้มาเนี่ยข้างใน
ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะเป็นกล่องเปล่า
สิ่งที่เธอทำคือพยายามที่จะติดต่อไปที่ร้าน
ครูบอกว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้ผมไม่โอเคมันผิดพรบคอม
อยากให้ฟังจังหวะที่เขามีการคุยกันหน่อยค่ะ
ไม่ได้รู้จักกันค่ะไม่มีทางรวมหัวกันแน่นอน
อันนี้เราก็อันนี้เราก็ไม่ทราบว่าคุณรู้จักกันหรือเปล่าแล้วร้านก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย และคุณในประเภทที่ชอบโพสต์นี่ผมไม่เคยชอบเลยผมไม่ชอบมากๆเลย แต่มันก็เป็นเรื่องของคน

คุณพักควรรณเธอเองก็ถูกทางร้าน
เหมือนลักษณะกล่าวหาไหมพี่ต้นเมื่อสักครู่ฟังจับใจความได้
กล่าวหาว่าไปร่วมมือกับลูกน้องเนี่ย สร้างเรื่องหรือเปล่า
เนี่ยค่ะแล้วเธอบอกว่าเธอจะไปแจ้งความ
ทางร้านก็เลยท้ากลับมาไปแจ้งเลยผมก็แจ้งกลับได้
แล้วทางร้านสอบหรือยังยังไม่รู้แต่ด่ากันไว้ก่อนแล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอาจริงคือประเด็นทางเจ้าของร้าน
เขาไม่พอใจที่คุณพักควรรณเนี่ยเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ทำให้เขาเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะโพสต์ยาวไล่ยาวเลย
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เธอโพสต์แล้วเนี่ย
กลับไปที่ร้านไปหาเจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกว่าจะรับผิดชอบเอง
แล้วให้คุณพักควรรณเนี่ยกลับมารอที่บ้านก่อนเธอก็กลับมารอที่บ้าน
สักพักหนึ่งเจ้าของโทรมา จะให้คุณพักควลันกับเด็กที่ร้านออกคนละครึ่ง
หาซื้อเครื่องมือสองใหม่แล้วก็บอกว่าเป็นความสะเพราของเด็กที่ร้าน
กับตัวคุณพักควรรณทำไมคุณไม่เช็คของทั้งคู่อะนะฮะ
บทสรุปคือร้านรับรู้แค่เครื่องหายแล้วให้เด็กในร้านรับผิดชอบ
โทษว่าเป็นความสะเพราของเรากับเด็กนี่ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เจ้าตัวคุณพักควรรณเนี่ยนะคะ
เจ้าของโพสต์ไปเจรจากับเจ้าของร้านชื่อว่าคุณนาริน
อายุสี่สิบห้าปีแล้วเสียงเมื่อสักครู่ที่เราได้ยิน
คนนี้เหรอพี่คนนี้เหรอ ใช่ค่ะไปที่สพหนองไผ่ของเพชรบูรณ์นะคะ
สรุปว่าตกลงกันได้เปล่าก่อนหน้านี้ตกลงไม่ได้
ทีนี้คุณผู้ชมประเด็นอยู่ตรงนี้ระหว่างตำรวจไกลเกลี่ยเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าคุณพักควลันเธอตาดีค่ะ เธอยืนยันว่าจะขอดูกล้องวงจรปิดจากทางร้าน
ว่าของเธอเนี่ยหายไปได้อย่างไรตำรวจก็เลยให้สองฝ่ายไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ร้าน
และขณะตรวจสอบกล้องวงจรปิดนี่ค่ะตรงนี้เลย
คุณพักควรรณเธอเหลือไปเห็นโทรศัพท์มือถือของเธอกลับมาอยู่ในตู้โทรศัพท์ของทางร้าน
นี่ค่ะ คุณนรินเจ้าของร้านก็เลยหันไปถามลูกน้อง
สุดท้ายลูกน้องคนนั้นยอมรับบอกว่าเป็นคนขโมยโทรศัพท์ของคุณพักควลันไป
แล้วเอาโทรศัพท์ของคุณพักควรลันไปจำนำในร้านที่ใกล้กัน
แล้วพอผู้เสียหายเริ่มรู้ตัวก็เลยให้แฟนนุ่มไปถ่ายถอนคืนกลับมา
แล้วเอาโทรศัพท์ของผู้เสียหายกลับมาวางไว้ที่เดิมแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าทั้งคุณพักควรรณแปลว่าทั้งคุณนารินซึ่งเป็นเจ้าของร้านเป็นผู้เสียหายร่วม

ทีนี้ก็ต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีกับลูกน้องของตัวเองนะคะ
สำหรับคุณนารินก็คือในข้อหารักทรัพย์
ส่วนคุณพักควรันเจ้าของโทรศัพท์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือแจ้งความเอาไว้เพราะว่าอยากรู้ว่าโทรศัพท์ของตัวเองเนี่ยหายไปไหน
แถมยังโดนเจ้าของร้านเนี่ยกล่าวหาว่ารู้เห็นเป็นใจกับพนักงานร้านอีกทั้งที่เธอเป็นผู้เสียหาย

นี่แหละถึงบอกว่าดูข่าวแล้วก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณไปถ่ายถอนกลับคืนมาไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่

ใช่ว่าอยู่ในสภาพเหมือนเดิมหรือเปล่า

บางครั้งอาจจะแบบไปหยิบของคนอื่นมาให้เราก็ได้